จีนบุรีค่ะพาไปกราบไหว้ขอโชคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน
ว่ากันว่าท่านให้โชคมาแล้วเยอะเลยค่ะ
รีบมาบอกรีบมาแบ่งปันกันแบบนี้

ไปที่บ้านโคกสว่างตะบนย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
มาขอโชคขอลาบกับปู่ขุนเดชปู่ขุนจันทร์ปู่สมิงพรายแม่นางตะเคียนและกุมารทอง

มากันเยอะก็จริงแต่หนึ่งในนั้นน่าคุ้นฮะ

อาจารย์เริงยมทูตหมอศัยศาสตร์ชื่อดังประจำหมู่บ้าน

ก็ทำพิธีอันเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือมาให้โชคกับชาวบ้าน
เริ่มต้นปุ๊บไม่รอช้าค่ะ
อาจารย์เนี่ยจุดทูปขอคำมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน
แล้วก็เตรียมเครื่องเส้นไหว้มาตามความเชื่อ

จากนั้นอะบริกรรมคาถาก็ว่ากันไป
สิ่งหนึ่งที่เรารอคอยนั่นก็คือ
การหยดน้ำตาเทียน
แล้วน้ำตาเทียนที่นี่ก็เห็นเด่นชัดเพราะว่าเป็นสีแดง

สีแดงเห็นชัดแบบนี้หยดลงไปหยดลงไปในพาน
ใจเย็นนิดนึงนะค่อยรอหน่อยค่ะ
แล้วทางชาวบ้านบอกตอนนี้สมุดพร้อมประกาพร้อมแล้ว เออ

แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมว่านอกจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วนะ
ยังมีน้องหนูนี่มากับคุณตาคุณยายด้วย

หนูนี่นะชี้ไปที่หยดน้ำตาเทียนสามตัวให้กับผู้ปกครองเนี่ยได้ดู ดูสิเด็กเด็กเขาชี้อันไหนเขาชี้อันไหนเขาเขาเชื่อกันว่าถ้าเด็กเนี่ยนะลองลองเลือกลองเสี่ยงดูน่าจะให้โชคให้ลาภและสุดท้ายอาจารย์เริงก็ให้ ครับ
แดงน้ำเขียวกับเด็กไปทาน ชี้สีแดงอีกคนชี้สีเขียวอะ ให้ชี้ตัวเลขไปชี้เครื่องดื่มอะไรอะ อันนี้ชี้เสร็จแล้วอาจารย์ก็เลยตอบแทน

สุดท้ายชาวบ้านบอกอะตามนี้ละกันเนอะจดเอาไว้
แล้ว แล้วก็ส่องไปด้วยส่องทูบเสียงท้ายด้วย โอ้โห
มันออกมาค่อนข้างหลากหลายเหมือนกัน
แต่ก็คือแล้วแต่ความเชื่อไงว่าฉันจะเชื่อเชื่อเด็กหรือเชื่อตัวเองดี
อันนี้บอกไม่ได้จริงนะคะ
แต่ว่าการทำพิธีแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการทำให้สบายจิตสบายใจ
โดยเฉพาะการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านนะคะ
ว่ากันไปเรื่องของความเชื่อ
วันนี้เราพูดคำว่าเชื่อไปกี่ครั้งกี่คำแล้วนะ

เออ เห็นไหมเห็นไหม